ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ คราวนี้เป็นเรื่องผัวผัวเมียเมียเราก็อ่านกัน บ่อยอีกเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันยังมีความเป็นปริศนาอยู่ค่ะ ที่ ปทุมธานี มีผัวขอใช้คำนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะผัวสะกดรอยตามเมียอืมครับ

ก็สะกดรอยตามเรียกให้ลงเมียไม่ลง
ควักปืนออกมายิงยางรถแล้วลากเมียขึ้นรถ

แต่คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนที่จะลากขึ้นรถหายไปเนี่ย

ซอยตลาดนัดคุณยายหนึ่งร้อยปีในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ตำรวจเนี่ยไปที่เกิดเหตุเลยเพราะว่าได้รับแจ้งเหตุนี้ขึ้นมา
หมายเลขทะเบียน หกกพสองเจ็ดหกเก้า กรุงเทพมหานคร
สภาพถูกยิงยางรถด้านขวาเสียหายนะคะ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่ที่ลานจอดหนึ่งปลอกด้วย
ตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ

และผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเช่นเดียวกัน
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสองปีค่ะ
บอกว่าเธอนั่งรถมากับแฟน

จากนั้นผู้ชายก็ลงมาจากรถค่ะชักปืนออกมาจากเอว

แล้วเขาก็ลงมาคุยกันใช่ไหมคะ ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงค่ะ รถเก๋งนี่ใครขับครับรถเก๋งใครขับ ผู้หญิงขับ แล้วมีหลาน
วิลาดเป็นผู้ชาย ผู้ชายอายุประมาณเท่าไหร่ครับ อืมตัวท้วมๆน่าจะประมาณยี่สิบปลายๆ อ่าครับแล้วไงต่อครับ ค่ะเขา
จอดคุยกัน จอดจอดมาเพื่อที่จะเปิดประตูให้ผู้หญิงลงมาคุยด้วยหรือเปล่าและทีนี้ผู้หญิงก็ขับรถมามาตรงนี้เลยค่ะแล้วผู้ชายก็รีบขับรถมาจอดจอดท้ายเพื่อที่จะไม่ให้ผู้หญิงขับหนี ครับ
เสร็จแล้วเขาก็ถือปืนจับปืนที่เอวอะมายิงล้อเลย

แล้วจากนั้นหนูก็เลยถอยรถหนีไปเลย
เพราะว่าเราก็กลัวเราก็ไม่รู้ว่าเขาคือแบบมีปัญหาอะไร
ทีนี้ไปถามคนดูแลหอพักตรงนั้นนะคะบอกว่า
เห็นผู้หญิงคนนึงวิ่งมาจะขึ้นไปบนหอพัก
แต่มีผู้ชายอีกคนวิ่งตามแล้วก็ลากตัวขึ้นรถไป
แต่ประเด็นคือก่อนที่จะลากขึ้นรถเนี่ย
ฝ่ายชายตบตีผู้หญิงจนเลือดกระเด็นติดโต๊ะนั่งหน้าหอพักเลย

ก็มีการสอบสวนพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
ก็พบว่าผู้หญิงผู้ชายคู่นี้เป็นผัวเมียกัน
ก็ตอนนี้กำลังติดตามตัวทั้งคู่มาสอบปากคำอยู่
เพราะอย่างที่บอกไปหายไปทั้งคู่ยังหาไม่เจอเลยนะคะ
ก็ไม่รู้ตอนนี้ผู้หญิงจะเป็นอย่างไรบ้าง
ผู้ชายก็มีปืนแล้วถูกทำร้ายขนาดนั้นเนี่ย